เรื่องราวของกีฬาไทยกันบ้างนะครับ
ที่ได้โคต้าไปแข่งขันโอลิมปิกที่บราซิลในปีนี้
ก็เข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อรับโอวาทครับ
อแมนด้าคานะครับที่เพิ่งเดินทางกลับมาประเทศไทยเผยถึงการเตรียมตัวก่อน
แข่งขันโอลิปิกเกม สองพันสิบหก ว่าตอนนี้นะครับเหลือเวลาฝึกซ้อมเพียง สอง เดือน
โดยเธอนั้นมีแผนที่จะไปเก็บตัวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา
ซึ่งมีสนามซ้อมมาตรฐานแบบเดียวกันกับสนามแข่งขันจริงที่บราซิล
ส่วนเป้าหมายครับก็หวังที่จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุด
เพราะว่าวันแข่งขันจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
หากเตรียมตัวและโชคเข้าข้างในวันนั้นก็มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญรางวัลนะครับ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
เผยว่าหลังจบโอลิมปิกเกมส์ก็เตรียมที่จะทาบทามให้
อมเมริกานั้นเป็นทูตการท่องเที่ยวของภาคอีสานเลยทีเดียวครับ

เปิดตัวซูมาโฮโรยาย่าปีกซ้ายชาวไอวอรี่โคสต์
ที่เคยค้าแข้งอยู่กับทีมเมื่อปี สองพันแปด
เข้ามาเสริมทัพในเล็กที่สองครับ

พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสี่ที่เขานั้นเคยสวมใส่
ครับยาย่าเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีทีมจากลีกตุรกี
ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้แต่เขานั้นเลือกที่จะกลับมาอยู่กับเมืองทอง
ทีมที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเขาครับ
ซึ่งเป้าหมายก็คือพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูการนี้ให้ได้นะครับ
สำหรับยาย่านั้นเคยเล่นให้กับเมืองทองมาแล้ว หกสิบสอง นัด

ทีมในหลีกสูงสุดของเบลเยี่ยมเมื่อปี สองพันสิบ
สอนฟุตบอลให้กับเยาวชนทั้งชาวไทยและเกาหลีใต้
เกษตรนวมินทั้งธีรทรบุญมาทัน
ดัสกรทองเหลาสารวุฒิมาสุกและจักรพันธ์พรสัย
งานนี้ครับนอกจากจะเป็นการประชาสัมพันธ์สายการบินใหม่แล้ว
ยังช่วยกันเติมความฝันให้กับเด็กที่สนใจกีฬาฟุตบอล
ให้ก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของทีมชาติไทยอีกด้วยครับ
นะครับวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับ
เริ่มตั้งแต่ในเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดคู่นี้ครับ